เป็นศิลปินดังในยุค เก้าสิบ เลยของค่าย อาร์ เอส
แต่อยู่ดีครับก็มีภาพขึ้นมา
ภาพศิลปินคนหนึ่งนะครับเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงนี้
พันแผลทั้งตัวเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนี้พาคุณผู้ชมไปดูภาพ
นี่คือภาพตอนที่เป็นศิลปินที่โด่งดังอย่างมากเลยนะฮะ
ทั้งร้องทั้งเต้นครบเครื่อง
ตอนนั้นเนี่ยมีทำเอาแฟนคลับช็อกเลย
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ภาพแบบนี้ลงเฟซบุ๊ก

เนี่ยครับคุณผู้ชมพันแผลเต็มตัวเลยฮะ
ผีเล่าให้ฟังว่าทนทรมานทำแผลเองทุกวัน
ต้องนอนพิงบนเก้าอี้แบบนี้แบบเมื่อกี้นี้มากว่าสองปีแล้วนะฮะ
มีผ้าพันร่างกายปิดใบหน้ามิดชิดอย่างที่เห็น
พี่ผียังเล่าให้ฟังด้วยนะครับว่าการที่ตัวเองเนี่ย
ได้ฝึกปฏิบัติภาวนาสมาธิมาตลอดเกือบ ยี่สิบ ปี
เลยทำให้ตัวเองสามารถที่จะพ้นความทุกข์ทรมานจากโรคนี้มาได้
นะก็ใช้เรื่องของสมาธิจิตใจเข้าบำบัดนะฮะ
ทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้องพยายามแบบว่าดูแลอย่างเต็มที่นะครับ
หลังจากมีข้อความแล้วก็ภาพของพี่ผีไปลงบนโซเชียล
ทีนี้มันมีแฟนที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยเข้ามานะครับ

บางคนเนี่ยอยากจะช่วยถึงขั้นบอกว่าขอบริจาคเงินได้ไหม
พี่ผีเห็นข้อความนะครับรับรู้ได้ถึงความเป็นห่วงของทุกคน
ก็ออกมาโพสต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ
แต่อยากจะฝากถึงแฟนแบบนี้ว่า
ถ้าจะบริจาคมาเป็นเงินเป็นทองอย่างนี้ไม่เอานะไม่รับ
ขอถ้าเกิดอยากจะช่วยจริงๆเนี่ยขออุดหนุนสินค้าของพี่ดีกว่า

มีหลายอย่างเลยทำเสื้อก็มีทำหมวกก็มีนะครับ
แมสก็มีนะฮะ จะมีเป็นโลโก้แบบว่าเป็นกะโหลกผีๆอย่างนี้นะฮะ
ก็ไปช่วยแก่ในตรงนี้กันได้นะครับ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐของเรานะฮะก็จริงๆติดต่อไปหาพี่ผีแล้วล่ะ
ตั้งใจอยากจะสัมภาษณ์วีดีโอคอลกับพี่พี
แต่ว่าแกก็ป่วยเนาะขอพักผ่อนก่อนนะฮะ
เราก็เลยคุยกับพี่ทัศนะตะกัวทุ่ง
ซึ่งพี่ทัศน์เป็นน้องชายเคยร่วมงานกันมาก่อน

พี่ทัศน์เนี่ยเล่าว่าอาการเนี่ยที่เป็นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของภูมิแพ้ผิวหนังครับ ค่ะ
คือเมื่อสองปีก่อนเนี่ยพี่ผีเนี่ยไปทานอาหารทะเลมา
แล้วปรากฏว่าแพ้อย่างหนักเลยนะฮะ
มีแผลมีตุ่มน้ำเหลืองเนี่ยเต็มตัวเลยลามไปทั้งตัว
จนต้องเอาผ้าก๊อตเนี่ยมาซับแผลมาพันแผลอย่างที่เห็นนะ
พยายามรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายครับ

กินได้แค่อย่างไม่กี่อย่าง ผักบางชนิดเท่านั้นกับน้ำเปล่า
คิดดูดิต้องใช้ชีวิตแบบนี้จะอยู่กันยังไงใช่ไหมฮะ
เนื้อสัตว์ไม่ต้องพูดถึงฮะตัดทิ้งไปเลยนะฮะ
ซึ่งนอกจากอาการภูมิแพ้ผิวหนังแล้วนะฮะ
พี่ทัศน์ก็ยังเล่าว่าพี่ผีเองก็เป็นโรคนอนไม่หลับด้วย
เมื่อคืนพี่ทัศน์บอกว่าเป็นเพื่อนคุยถึงพี่ผีจนดึกจนดื่น

ปกติแกก็จะเป็น โรคน้ำเหลืองเนี่ย
ทานข้าวทานอาหารทะเลด้วยอะ
ทำให้เกิด มีการแพ้ขึ้นมา
ซึ่งซึ่งก็มันไม่มันก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน

แต่ว่าแกก็เหมือนกับทำใจได้นะ
ก็คือถึงแม้ว่ามันจะโรคมันจะอยู่กับตัว
แต่ว่าจิตใจแกก็ยังเข้มแข็งอยู่
พี่ผีเขายังมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะครับ

เพราะว่าโรคนี้ก็ไม่ได้รักษาง่ายๆเนาะ
ต้องต่อสู้กันไปมากมายจริงๆนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็อย่างที่พี่ผีบอกไปนะคะว่ากำลังใจ
ถ้าเกิดว่าใครจะส่งมาเป็นเงินไม่ต้องการนะ